แล้วก็เป็นประจำนะคะทุกๆปีค่ะคุณผู้ชมที่คุรุสภา
เขาก็จะมีการจัดงานวันครู
แล้วปีนี้นายกรัฐมนตรีก็ไปเป็นประธาน
นายกก็เน้นย้ำนะคะคือฝากคุณครูทุกคนให้อบรมสั่งสอน
เด็กให้มีคุณธรรมมีวินัย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่นายกเน้นย้ำเนี่ย
อยากให้ทุกคนร่วมกันทำให้ประเทศชาติไม่วุ่นวาย

โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ในหัวข้อคุณธรรมนำครูไทยสร้างเด็กไทยหัวใจซื่อตรง
แล้วก็มีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีคุณอุปการณ์ต่อการศึกษา
ของประชาชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
มีทั้งหมดสองบุคคลกับสี่นิติบุคคลนะคะ
รวมถึงมีรางวัลคุรุษภาระดับดีเด่นเก้าคน
และรางวัลยอดครูผู้มีอุดมการ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะใช้โอกาสนี้ในการ
คารวะพลเอกเกษมนภาสวัสดิ์
ซึ่งเป็นคุณครูผู้สอนสมัยที่นายกเป็นนักเรียน
อยู่ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าด้วยนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวตอนหนึ่งค่ะ
บอกว่าเมื่อเช้าให้กำลังใจครูที่บ้านไปแล้ว
ก็คืออาจารย์น้องบอกว่าวันนี้วันครูจะไปหาครู

แต่ผมก็อยู่กับเขามาได้สามสิบกว่าปีแล้ว

แล้วก็บอกว่าหน้าที่ของครูมีมาก
เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สอง
สิ่งสำคัญก็คือจะต้องอบรมให้ลูกศิษย์มีคุณธรรมมีวินัย

ให้ปฏิรูปการศึกษาเพื่อประเทศชาติ

แต่ว่าจะต้องมีบรรทัศน์ด้วย
เพราะว่าไม่อยากให้วุ่นวายกันอีกครั้งหนึ่ง

อันนี้นายกบอกแน่นอนว่าประเทศเรา

แต่ก็อยู่ในกรอบ เก้า พฤษภาคม

พระบรมราชาพิเศษอันนี้ก็ขอให้ทุกคน
ช่วยกันทำให้ประเทศชาติสงบ

อยากให้ใช้ช่วงเวลาสำคัญเหล่านั้นเนี่ย
อยากให้นิ่งซะหน่อยคือไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายอะไรนะคะ